คุณผู้ชมครับบรรยากาศการชุมนุมของกลุ่มทะลุฟ้า
ที่วันนี้นัดกันที่อนุสาวรีประชาธิปไตยนะฮะ

เราไปดูบรรยากาศภาพสดที่นั่นกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าหลังจากมีการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนกันตามระเบียบแล้วนะฮะ
ก่อนที่จะมีการจัดกิจกรรมนะครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเขาเอาผ้าสีดำฮะ ปีนขึ้นไปครับ
ปีนขึ้นไปไปคลุมไว้ที่ผ่านรัฐธรรมนูล

กลุ่มผู้ชุมนุมก็ทำมาแล้วหลายครั้ง

นี่แหละฮะก็มีการติดป้ายผ้าบริเวณโดยรอบของ

ถึงแม้ว่ากลุ่มทะลุฟ้าจะขออนุญาตในการชุมนุมทุกครั้งก็ตาม
แต่มันก็ผิดพรกรฉุกเฉินอยู่ดี

ถ้าสมมุติว่าไม่ลงมาปิดพื้นผิวการจราจร
ก็จะให้ชุมนุมเรื่อยไป
ซึ่งเขาขอเอาไว้จนถึงหนึ่งทุ่ม
แต่แน่นอนครับคุณผู้ชมครับ ว่าบรรยากาศการชุมนุมจะจบเพียงเท่านี้ที่กลุ่มทะลุฟ้าหรือเปล่า
หรือว่ากลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนจะแยกตัวไปทำกิจกรรมประจำวันของพวกเขาที่สามเหลี่ยมดินแดงอีกหรือเปล่า

ให้คุณผู้ชมได้ดู บรรยากาศนี่นะคะ เอาผ้าสีดำไปคลุมผ่านรัฐธรรมนูญนะคะ แล้ววันนี้ฟ้าก็ออกจะครึ้มๆเหมือนกันนะคะ คุณณัฐพงษ์ช่วงบ่ายๆกรุงเทพเนี่ยก็มีมีฝนมาเบาๆนะคะนี่ฮะใช่ฮะ